พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องงงของชาวบ้านที่เพชรบูรณ์กันหน่อย
เขาตื่นมาตกใจทำไมตามถนนตามหมู่บ้านเสาไฟฟ้าร้านค้ามันจะมีหุ่น
และใส่ชุดไทยไปตั้งไปพันเอาไว้
ชาวบ้านก็งงว่าหุ่นนี้มาจากไหน

ตั้งทำไมเอาไปดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็แปลกใจว่าใครเอาไปเนี่ยฮะ
หุ่นแบบนี้ก็มีชุดทงชุดไทย
หุ่นก็มีสบงสบายอะไรแบบนี้
แขวนตามเนี่ยเสาไฟบ้างอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อบ้างอะไรบ้างนะฮะ
คนก็งงไปยืนดูเอ๊ะมันมาจากไหนนะครับ
หุ่นตัวนี้นะเขาก็บอกว่ามันเป็นผ้าสิ้นอะ
นุ่งผ้าสิ้นสีเนี่ยฟ้าอย่างนี้นะครับ

ถูกนำไปติดเอาไว้ที่เสาไฟฟ้าบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ปากทางเข้าตลาดสดบึงสามพันอำเภอบึงสามพันธุ์ที่เพชรบูรณ์
ก็หลายคนก็แปลกใจว่าจะผูกทำไมเหมือนกันนะฮะ
ทีมข่าวก็บอกว่ามีลักษณะตรงนี้คือมันมีทางสามแพ่ง
ก็มีคนเอาไปหุ่นนี้ไปติดไว้เหมือนกันนะครับ
ดาเจ้าของร้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นร้านจำหน่าย
ตเตอรี่เขาก็บอกว่า ทั้งร้านเครื่องสังขพันธ์ทั้งชาวบ้านเขาบอกว่า

เพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ยคนในพื้นที่เพชรบูรณ์เนี่ยถูกหวยกันเยอะ
ก็เลยเอาหุ่นนี้ไปผูกไว้เป็นการแก้บนไปฟังเสียงของชาวบ้านนะฮะ

มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นชุดไทยซะทีเดียวนะ
มันเป็นเหมือนผ้าไปพันเอาไว้แบบนี้นะครับ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าในพื้นที่ตำบลแก่นจุอำเภอบึงสัมพันธ์เนี่ย
มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบได้เงินไปสิบสองล้าน
แล้วก็ที่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่ซึ่งอยู่ติดกันก็มีคนถูก
รางวัลที่หนึ่งอันนั้นสามใบได้ไปสิบแปดล้าน
ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้คนที่ไปบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ว่าถ้าเกิดถูกหวยแล้วจะเอาหุ่นชุดไทยไปตั้งไปให้แบบนี้นะฮะ
แขวนไว้ทางสามแพร่งอันนี้มันก็คือทางสามแพร่งด้วยเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็หวังให้เป็นเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยก็เป็นการแก้บนกันไปนะฮะ
ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคือไปขอไว้อะ
แต่ไม่รู้ว่าเอามาแขวนทางสามแพร่งเนี่ยมันจะอันตรายกว่าเดิมไหม

บนเสร็จพอได้ปุ๊บก็ไปแก้บนแบบนี้เหมือนเป็นทำให้แบบมี

ทำให้แบบมีเงินไหลเข้าตลอดทั้งวันทั้งคืนแบบนี้หรือเปล่าคือ
ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่เขาขอไว้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็อาจจะเป็นการแก้บนยุค สี่จุดศูนย์ ก็เป็นได้
มันมีเป็นผ้าสิ้นข้างล่างแล้วมีผ้าข้างบนพันอีกทีหนึ่งแบบนี้